มาถึงเรื่องของเสียท็อปหรือว่าในท็อป

นะครับถ้าตามข้อมูลล่าสุดเนี่ยจากการยืนยันจากทาง
สตมเลยนะฮะเป็น ตำรวจ
สตมแล้วก็บอกว่าทางสตม.
ที่ท่ากัศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
พบล่าสุดความเคลื่อนไหว
ก็คืออาทิตย์ที่หกตุลาคมหกนาฬิกา

คือนายธนัทสิริปิยพร
หรือเสียท็อปหรือในท็อป
ที่เป็นข่าวดังในช่วงเวลานี้ ว่าไปมีกรณี
กับหญิงสาวชาวจังหวัดบุรีรำที่แต่งงาน
กับเขาแล้วก็ต้องเลิกกันทิ้งภาระค่าใช้จ่าย
ในงานเอาไว้หลายล้านแล้วคนก็ออกมาเปิดเผยเรื่องราว
เยอะแยะไปหมดว่าถูกหลอกลวงช่อกงแบบนั้นแบบนี้

ทางท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
นาฬิกาสามสิบห้านาทีปลายทางคือฮ่องกง
แล้วก็เนี่ยค่ะตัดผมใหม่
ใช่ แล้วก็ทำเหมือนทรงใหม่อะ
ทางตมบอกว่าก็เขาก็
เปลี่ยนชื่อนามสกุลบ่อยอะ ใช่ค่ะ
เวลาเดินทางไปต่างประเทศทีไรเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ได้ต้องไม่ได้ควบคุมตัว
ก็ชื่อมันไม่ตรงมันเปลี่ยนชื่อไปเรื่อย
แล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีข้อหาอะไรที่
ถูกแจ้งดำเนินคดีไง ก็ช่องโหวตตรงนี้มันก็

ได้เต็มที่คือสามสิบวันยังไงก็ต้องเดินทาง
เขาก็ยังไม่ได้มีคดีความอะไรนะขณะนี้ตอนที่เดินทางไป
ส่วนการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
ใบน่งใบหน้าตรงไม่ตรงอย่างไรนั้นก็
ก็เป็นตามขั้นตอนของการเดินทางเข้าออกนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วไปเนี่ย
จะไปแบบไหนไปยังไงไอ้คดีความต่าง
ไม่ใช่คดีความข้อกล่าวหาต่างที่ถูกคนเขาเปิดเผยเอาไว้
โดยเฉพาะกรณีเจ้าสาวคนล่าสุดที่แต่งงานกันแล้วก็ต้องเลิกกัน
จะกลับมาจัดการให้เนี่ย พรุ่งนี้แล้วนี่เก้าตุลาคมน่ะ
จะกลับมาไหมหรือจะยังไง
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามหาหลากหลายวิถีทาง

ไม่ยอมชี้แจงแถลงไขอะไรเลยนะครับเพื่อจะตอบคำถามของสังคมที่ขาใจ
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานมีคลิปคลิปหนึ่งมันเผยแพร่ออกมา

ก็เป็นในท็อปหรือว่าเสียท็อปเนี่ยแหละน่าจะอยู่ที่ท่ากาศยาน ที่ฮ่องกงแล้วล่ะนะ
เพราะว่ารักษณะของการเดินจะเหมือนในสนามบินนะ
เหมือนกับถ่ายเองเซลฟี่เดินแล้วไปแล้วก็พูดไปอะไรอย่างเงี้ย ลองฟังดูก่อนกันแล้วกัน จีนและฮ่องกง ความตอแหลของนักข่าวไทย
สร้างข่าวนะครับ เดินเข้าออกได้ปกติ ได้ความต้อนรับแบบ วี ไอ พี ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับประเทศจีนและฮ่องกง
เขาไม่ได้สนใจข่าวหรอกเขาดูข่าวกันอย่างมีสติ

เขาบอกว่านักข่าวไทยเนี่ยสร้างข่าวนะครับ
เดินทางเข้าออกได้ปกติได้รับการต้อนรับแบบ วี ไอ พี
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับประเทศจีนและฮ่องกง
เพราะเขาไม่ได้สนใจข่าวหรอกเขาดูข่าวกันอย่างมีสติ
นั่นหมายความว่าเขาก็พยายามที่จะยืนยันว่าตัวเขาไม่ได้มีปัญหา
ตามข่าวที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้

แต่พอมีคลิปนี้เผยแพร่ออกมาครับ
มันก็เลยทำให้มีคำถามตามอีกว่า
ตกลงแล้ว เขาจะเอายังไงกันแน่
ตกลงแล้วเขาถ่ายคลิปนี้ตั้งใจจะส่งให้ใคร
ใครถ่ายให้จะส่งให้ใครมีเจตนาอะไรในการถ่ายคลิปนี้
แล้วก็มันถูกแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
ครับ ทีมข่าวของเราก็เลยลองติดต่อกับเสียท็อป
ตามเบอร์ตามหมายเลขตามไลน์ตามทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีที่เคยติดต่อแหละ
อยู่ดีดีเมื่อคืนเฮ้ย เสียท็อปตอบกลับคุณเขียนมาสอน นี่ฮะ ค่ะ
คุยตอบกลับมากับทีมข่าวของเราครับ
เรื่องของคลิปก่อนเลยนะ เขาบอกว่า ตอนนี้ข้อมูลในโทรศัพท์ของผมโดนแฮ็กครับ
นักข่าวเราก็ถามอ้าวทำไมเป็นแบบนั้นได้ล่ะพี่
ซึ่งเสียท็อปบอกว่าเป็นคลิปที่ถ่ายเล่นไม่มีเจตนาเผยแพร่
นักข่าวถามแล้วพี่ถ่ายส่งให้ใครอะคะ
คือถ่ายเล่นเนี่ยถ่ายส่งให้ใคร ตั้งใจจะให้ใครอะคลิปเนี้ย
ท็อปบอกว่า ไม่ทราบครับเพราะคนที่กระทำการแล้วเอาไปปล่อย
มีพวกภาพด้วยไม่ใช่มีแค่คลิปอย่างเดียวเพราะผมไม่เคยเปิดเผยข้อมูลผมในที่สาธารณะ
ถ่ายเล่นแล้วอยู่ในโทรศัพท์ไม่ได้ส่งให้ใครเลยสักคน
โทรศัพท์ก็อยู่กับตัวตลอดเวลานี่เห็นไหม
แล้วก็เลยฝากผู้สื่อข่าวมา บอกต้องฝากตรวจสอบไล่บี้เอากับคนที่ได้คลิปมา อืม
จะสาวไปถึงคนที่สามารถแฮ็กข้อมูลจากโทรศัพท์ผมได้ นี่ถูกแฮ็กข้อมูลเลยนะฮะ ค่ะ
มีคนอยากจะเอาข้อมูลจากพี่ใช่ไหมเนี่ยเขาก็ตอบว่าทำดีดีอาจจะถึงกระบวนการตัวการใหญ่ของเรื่องนี้
ก็ได้นะครับ ใช่ครับเพราะทุกภาพทุกคลิปผมไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะ
ไม่เคยเปิดเผยข้อมูลหรือส่งไปให้ใครอืมอย่างเงี้ยค่ะทีมข่าวก็เลย
เพื่อความชัวร์ว่าคุยกับเสียท็อปตัวจริงอยู่หรือเปล่า
เพื่อความชัวร์ก็เลยบอกไปว่างั้นเสียท็อปถ่ายคลิปชี้แจงมาหน่อย
ให้คือให้เห็นหน้าเสียท็อปให้เสียท็อปพูดถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งมาทางไลน์นี่แหละ
แล้วก็ชี้แจงเรื่องคลิปเมื่อกี้ที่เดินพูดในเหมือนกับในสนามบินอะ
ชี้แจงหน่อยเขาก็ส่งมาให้คลิปนี้ค่ะ อ่า สวัสดีครับ ผมรบกวนขอชี้แจงเล็กน้อยนะครับ ผมไม่ได้หนีหายไปไหน ผมมีภารกิจงานที่
ธรรม และเดี๋ยวผมจะกลับไปชี้แจง ต่อสังคม ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเป็นยังไง และสำหรับคลิป ที่พูดเล่นๆที่สนามบินผมไม่ได้มีเจตนา พอดีมันถูกแฮ็กคลิปมันเลยหลุดออกไป ขอบคุณครับ
นี่เพราะว่าเราคุยอยู่ไงเราก็แบบ
ก็อยากรู้ว่าคุยกับตัวจริงหรือเปล่า
เพราะว่าตอบเยอะผิดปกติ คือตอบเยอะมากถามอะไรก็ตอบตอบเร็วด้วย ค่ะ
ก็เลยอยากรู้เขาก็ส่งคลิปมาว่าเออเขาตัวจริงนะ

ความต่อแหลของนักข่าวไทยอะไรอย่างเงี้ยสร้างข่าวเนี่ย

แต่ถูกแฮ็กข้อมูลมันก็เลยหลุดออกมา
แล้วก็พูดไปถึงนู่นเลยบอกว่าเนี่ย
ที่เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นเสียกรรมลออะไรพวกนี้เนี่ยมันมีตัวการใหญ่ของเรื่องเนี้ย
ของขบวนการนี้ถ้าสาวดีเนี่ยอาจจะเจอก็ได้
เรื่องนี้ก็เรื่องหนึ่งทีนี้เราก็พยายามไล่ถามต่อแล้วนะ
เกี่ยวกับเรื่องต่างที่เกิดขึ้นกับตัวเขานะครับ
อย่าง ผู้สื่อข่าวเราถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทั้งหมดเนี่ย
เขาบอกว่ามันไปไกลเพราะพวกนักข่าวบิดเบือนความเป็นจริง
และไม่ได้ดูข้อมูลหลักฐานของผู้กล่าวอ้างเลยว่ามีจริงไหม
คือนักข่าวถามไปว่าจะกลับเมื่อไหร่จะแถลงชี้แจงไหม
หนูพร้อมรับข้อมูลจากพี่นะจะได้เคลียร์กระแสต่างด้วย
ว่ามันไปไกลแล้วแหละตอนนี้เสียท็อปก็เลยตอบมาว่ามันไปไกลเพราะนักข่าว
ิดเบือนข่าวความเป็นจริงเนี่ย
เขาก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนชัดเจนอย่างนู้นอย่างนี้อะไรพวกนี้นะครับ
บอกว่าจริงนักข่าวควรตรวจสอบขอดูหลักฐานก่อนจะนำเสนอไม่ควรบิดเบือนเพื่อเรตติ้ง
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามว่าแล้วที่เจ้าสาวรออยู่เนี่ยจะมาตามกำหนดไหม

ท็อปบอกว่ารอเรื่องอะไรครับมีเรื่องอะไรต้องรอ
เจ้าสาวที่บุรีรำเผื่อฟังอยู่

คือเขาถามว่าจะรอเรื่องอะไรมีเรื่องอะไรต้องรอ
ถ้าเรื่องหนี้สิน ผมระบุชัดเจนในบันทึกหลังใบหย่าว่าผมคือผู้รับผิดชอบ
ไม่มีใครต้องมารับผิดชอบแทนผมทั้งนั้น

ก็นักข่าวก็เลยถามต่อไปว่าก็เห็นว่าจะมาเคลียร์เรื่องเงินกัน

ท็อปก็เลยตอบว่าคือเรื่องนี้ เรื่องหนี้ ของค่าใช้จ่ายผมรับผิดชอบ

นักข่าวก็ถามต่อไปว่าแล้วประเด็นที่คนอื่นออกมาบอกว่าพี่ท็อปไปหลอกเอาเงินเขาจริงไหม

ท็อปก็ตอบแต่เสียท็อปตอบในคำถามที่บอกว่าเรื่องของเจ้าสาวว่าเขาเดือดร้อนอะนะ
ตอบเรื่องนี้ว่าขอไปแจ้งวันแถลงข่าว แล้วประเด็นที่คนอื่นบอกว่าเสียท็อปไปหลอกเอาเงินเขาอะ

ท็อปก็บอกว่าตรวจสอบแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าจริงหรือไม่จริงอะไรแบบนี้

พยายามจะยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ไปหลอกใครไง

ที่ถูกเพจต่างแฉข้อมูลเนี่ยเสียท็อปบอกว่าใครทำอะไรไว้หรือพูดอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบคำพูดและการกระทำ
อะไรที่เป็นเรื่องจริงก็คือเรื่องจริงอะไรที่ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วบิดเบือนมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นเป็นเรื่องของกฎหมาย
นี่ยืนยันไม่ได้หายไปไหนครับมีภารกิจการงานที่ต้องทำไม่ว่างมายุ่งเรื่องไร้สาระ

ผู้สื่อข่าวเลยถามว่าแล้วพี่จะกลับเมื่อไหร่ จะกลับวันไหน

นะ ซึ่งเสี่ยท็อปบอกว่าน่าจะอาทิตย์หน้าเพราะช่วงนั้นทางทีมฝ่ายกฎหมายจะบินมาเพื่อปรึกษาหารือก่อนที่จะแถลงข่าว ซึ่งก็จะมีทั้งทีมกฎหมายของไทยและต่างประเทศด้วย

นี่อาทิตย์หน้านะครับเขาบอกจะกลับอาทิตย์หน้า แล้วก็จะมีแถลงข่าวแล้วก็มี ฝ่ายกฎหมายนะ

จะมาดำเนินการ มีฝ่ายกฎหมายทั้งของไทยและต่างประเทศ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ถามเพิ่มนะคะว่าขอสอบถามเพิ่มนะตอนนี้ยังติดต่อกับเจ้าสาวอยู่ไหมคะพี่ท็อป

ท็อปตอบว่าเปล่าครับ เราก็ถามไปอีกว่าแล้วโกรธเจ้าสาวไหมคะ

ท็อปตอบว่าสงสารมากกว่าครับที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ

นี่ทีมข่าวก็ถามอีก ตอนนี้พี่มีหลักฐานในมือใช่ไหมมั่นใจใช่ไหมคะเสี่ยท็อปบอกว่าเพียบ

บอกว่าเพียบ แล้วก็ตอบมาอีกนะคะว่าถ้าผมไปหลอกนะครับแสดงว่าเขาแต่งงานกับผมเพราะ เห็นว่าผมรวยถูกไหม

ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายที่เหลือรู้สึกจะมีแต่ทางโรงแรมเท่านั้นนอกนั้นเอาไปไหนก็ไม่ได้ ทวงส่วน เอาเออส่วนเรื่องของเพื่อนเจ้าสาวเดี๋ยวไปชี้แจงกันตามเอกสาร

เสี่ยท็อปยังบอกนะครับบอกว่า ลองดูเนื้อข่าวที่ออกกับที่ให้สัมภาษณ์ดูสิครับออกมาวันแรกบอกว่าเป็นหนี้เท่าไหร่ ไม่ได้มีจ่ายเลยเดี๋ยวนี้เริ่มมีจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างมันแปลกไหมล่ะครับคำพูดของกลุ่มคนคนหนึ่ง มันขัดแย้งกันในตัวเองนี่ขนาดเรายังไม่พูดถึงหลักฐานของความเป็นจริงเนื้อหาของ
เป็นจริงในเอกสารนะ คือ ถามอะไรตอบทุกอย่างอะ ตอบละเอียดด้วยนะครับ อาทีนี้ไปถึงเรื่องนู้น บัตรเป็นที่ปรึกษา สำนักนายกอดีตนายกทีมงานนายกรัฐบาลไปจงไปจีนใช่ไหม ตอบหมดเลยค่ะ
ใช่คือมีบัตรฉากหลังเป็นธรรมเนียบรัฐบาลระบุปีปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็บอกว่าเป็นคณะทำงานของรัฐบาลแล้วก็ไปดูงานที่จีนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปสองบริษัทใหญ่ๆอะ ครับ
เนี่ยนักข่าวเราถามแล้วประเด็นที่ปรึกษาอดีตนายกล่ะพี่ท็อป
พี่ท็อปบอกว่าผมไม่เคยพูดนะครับตำแหน่งก็ตามที่แต่งตั้งก็ต้องไปตรวจสอบกันครับว่าคำสั่งแต่งตั้งแต่งตั้งที่ตำแหน่งอะไร
บางที เคยจีนเขาให้เขาก็ให้เครดิตมากเกินไปหรืออาจจะเป็นเรื่องของการแปลของภาษาที่คาดเคลื่อน
เขาก็จะใช้คำพูดลักษณะแบบนี้นะอาจจะตกหล่นบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็แก้ไขว่าบางทีทางจีนเนี่ยนะบางทีทางจีนเขาก็ให้เครดิตมากเกินไปหรืออาจจะเป็นเรื่องของการแปลของภาษาที่คลาดเคลื่อน
นักข่าวก็เลยถามแล้วถ้าอย่างนั้น ส่วนใหญ่ไปดูงาน ไปฐานะอะไรบ้างคะ ที่พี่ไป
พี่ท็อปบอกฐานะส่วนตัว ไปดูงานในฐานะคนไทยคนหนึ่ง เขาบอกว่าอย่างนี้นะ
และที่สำคัญภาพถ่ายหรือเอกสารต่างๆผมไม่เคยออกไปเผยแพร่ ต่อที่สาธารณะมันอยู่ในโทรศัพท์ผมแล้วถูกแท็กออกไปเพื่อเผยแพร่
ค่ะพี่ ทีมข่าวก็ตอบแค่เนี้ยค่ะพี่ คือ เขาก็ ชี้แจงทุกเรื่องที่นักข่าวเราถามนะคะค่ะ พี่ ครับ อืม
แต่บางเรื่องในส่วนของรายละเอียดเสียท็อปก็บอกว่าเดี๋ยวให้รอการแถลงข่าวยืนยันว่าอาทิตย์หน้ากลับมาจากต่างประเทศจะมีการแถลงข่าวแน่นอน ใช่
เตรียมทีมกฎหมายเอาไว้มีทั้งเป็นคนไทยและชาวต่างชาติ จะมาดูเรื่องข้อกฎหมายให้กับเสี่ยท็อป ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยตามไปที่คอนโดมิเนียมแถวแถวห้วยขวางในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าคอนโดมิเนียมแห่งนี้ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าเป็นคอนโดมิเนียมที่อืมครับ เสี่ยท็อปเช่าอยู่กับเจ้าสาวที่บุรีรัมย์อะค่ะก่อนจะแต่งงานเขาเช่าคอนโดมิเนียมแห่งนี้อยู่ เราก็เลยไปดูหน่อยว่าณตอนนี้เนี่ยสภาพมันเป็น อ๋อ
มีใครอยู่ไหมแล้วคนที่คอนโดมิเนียมเคยเห็นเสี่ยท็อปไหม คุณปิยชาติคงถิ่นนักข่าวของเรานะคะไปที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ซอยยี่สิบมิถุนาห้วยขวางกรุงเทพเสี่ยท็อปเคยเช่าอยู่นะคะกับเจ้าสาวที่บุรีรัมย์มาค่ะหลายเดือนก่อน ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวมาว่าก่อนเสี่ยท็อปไปฮ่ออืม งกง เสี่ยท็อปให้ลูกน้องมาที่นี่นะคะ มาขน ครับ
ข้าวขนของออกจากคอนโดมิเนียมไปหมดเลย ทีมข่าวก็เลยคุยกับนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ ว่ารู้จักกับเสี่ยท็อปไหม
นิติบุคคลก็บอกว่ารู้จัก ลูกบ้านหลายคนก็รู้จัก แล้วก็เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังว่าเสี่ยท็อปกับเจ้าสาวผู้เสียหายมาเช่าห้องตั้งแต่เดือนเมษายน ค่าเช่าเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจ่ายมัดจำ สามหมื่น กว่าบาท
ท็อปโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันให้กับเจ้าของห้องแล้วส่งสลิปมาในไลน์ของนิติบุคคลแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหม
ว่าเงินคงเหลือในบัญชีอยู่ในสลิปหรือเปล่า

ปกติจะไม่มีเงินคงเหลือในบัญชีแล้วส่งสลิปให้คนอื่นดูหรอก

แล้วไม่อยากให้ใครรู้ว่าเงินเหลือกี่บาทนึกออกป่

แต่เสียท็อปเขาส่งสลิปไปในไลน์ของนิติบุคคล
แล้วเขาโชว์เงินคงเหลือในบัญชีในสลิปด้วยนะ

เขาอาจจะไม่เขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตั้งแบบว่าไม่ให้เห็นก็

แต่เอาเป็นว่าคือบังเอิญเขาส่งไปแล้วมันเห็นนะ

นิติบุคคลก็เลยบอกว่าโหยน้องผู้หญิงคนนี้โชคดีจังเลยอะ
แฟนรวยมากเลยฐานะดี
แล้วเสียท็อปขับรถหรูป้ายแดง
ที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ตลอดเลย

ลูกบ้านเริ่มสงสัยว่าเสียท็อปเขาเป็นใครกันแน่
ทำไมรวยขนาดนี้ทำงานอะไร
แต่ปรากฏว่าพอเดือนพฤษภาคมนะคะ
มีผู้ชายใส่ชุดดำ
แต่งตัวคล้ายกับตำรวจนอกเครื่องแบบเป็นสิบกว่าคนเลยค่ะ

แล้วเอารูปเสียท็อปให้กับนิติบุคคลดูว่า
รู้จักผู้ชายคนนี้ไหม รู้จักนายท็อปไหม
ท็อปไปเป็นหนี้คนใหญ่คนโต
ที่ตึกใบหยกหลักล้านบาทแล้วไม่ยอมจ่าย

ว่าชายชุดดำเป็นสิบคนเลยไปทวงหนี้
แล้วก็เลยให้ทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
พากลุ่มชายชุดดำไปที่ห้องเสียท็อป
อยู่ชั้นสามแล้วเจอด้วยนะคะ
ตอนนั้นเสียท็อปอยู่นะคะ
แล้วเขาก็คุยเจรจากันอยู่สักพัก
ชายชุดดำกลุ่มนี้พาเสียท็อปลงมาข้างล่าง
พาเสียท็อปขึ้นรถตู้แล้วขับออกไปจากคอนโดเลย
ชายชุดดำกลุ่มนี้บอกว่าจะพาเสียท็อปไปสถานีตำรวจ
เมื่อก่อนใช่ไหมคะคือว่าเขามาประจำห้องเนอะ
ห้องเดือนละหมื่นสองใช่ไหมคะพอนี้หมื่นสองก็สามเดือนก็สองสามสามหกก็สาม
หมื่นกว่าเนอะเขาก็โอนทางแอปผ่านแอปเลย
หนูก็เลยคิดในใจว่าผู้ชายคนนี้มีตังค์ผู้หญิงคนนี้รวย
ผู้หญิงคนนี้คือมีตังค์มีผัวรวยนะได้ผัวรวย

ใช่ค่ะใช่มีเป็นคนมาทวงหนี้มาประมาณสักเกือบสิบคนมั้งคะรถตู้เนอะใส่ชุดดำคนที่มาทวงรู้สึกว่าน่าจะเป็นหลาน ตึกใบหยกมั้งคะ
ก็คนใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะ เขาก็เอารูปถ่ายจากในโทรศัพท์เนาะเอามาให้นิติว่าเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหม
หนูก็เลยบอกว่าก็เคยเห็นนะเขาก็มาพักที่นี่ เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปบนห้องหน่อยได้ไหม
หนูก็เลยบอกว่า ได้ค่ะได้แต่ว่าคือให้ให้รอพอพาขึ้นไป ก็เลยขึ้นไปก็ไปคุยกันในห้องอะค่ะ พอสักพักหนึ่งเขาก็พาไปสอนอมั้งค่ะ
ก็เป็นคำกล่าวอ้างคำบอกเล่าที่บอกกับทีมข่าวของเรานะ จะเป็น จริงหรือไม่จริง ใช่ค่ะ
หลานคนใหญ่คนโตตึกใบหยกไหนอะไรยังไงอันนี้มันไม่มีข้อมูลยืนยันนะ อ่านะเขาอาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยก็ได้นะครับ ใช่
ท่านผู้ชมครับทีนี้ไปดูทางแม่ของเสียท็อปบ้าง
อยู่ที่สระบุรี ปกติก็จะคอยตอบคำถามของนักข่าวอยู่บ้าง ค่ะ
ตอนนี้บอกไม่ขอพูดแล้ว ปิดบ้านแล้ว
โหลูกเป็นข่าวไม่เว้นวันเลย ยิ่งตอนนี้ยิ่ง เป็นที่จับตาใหญ่เพราะว่า เปิดเผยปรากฏตัวออกมาแล้ว แต่ปรากฏตัวตอนที่ตัวเองไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะไปอยู่ฮ่องกงแล้วนะครับ อืมค่ะ
หลังจากที่มีความเคลื่อนไหวของลูกชายมากขึ้นนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปที่
บ้านของนางยานีรักติปกรณ์แม่ของเสียท็อป
ซึ่งอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วตอนนี้อยู่ที่บ้านพักที่เป็นโครงการจัดสรรที่ดินแห่งหนึ่ง
ในตะมนต์คำพรานอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับ
ก็ไปสอบถามว่าเออแม่ว่ายังไงเห็นลูกชายหรือยัง
อยู่ฮ่องกงแล้วนี่ลูกติดต่อมาไหมนะครับ
แต่พอไปถึงหน้าบ้าน บ้านของแม่เสียท็อปนี่ปิดล็อกกุญแจนะครับ
ปิดจากด้านในทุกบ้านเลยนะครับ มีคนในบ้านกับคนงานที่เข้าออกอยู่บ้างนะครับ
คนงานบอกว่าหลังจากมีข่าวดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
แม่ของเสียท็อปก็ไม่สบายใจแล้วก็เครียดนะเครียดหนักด้วย
ต้องให้ลูกสาวคนเล็กมาดูแลตอนนี้แม่ของเสียท็อปฝากบอกว่า
ไม่ขอพบสื่อไม่ขอให้สัมภาษณ์ในทุกกรณี
แล้วก็ บอกไปถึงผู้ใหญ่บ้านเลยนะนายอัธชัยบุญราศีผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตะบนคำพรานนะ
บอกว่านางยานีลูกบ้านนี้ก็แจ้งมาบอกว่าตอนนี้ไม่อยากพบใคร
หลังเกิดเรื่องเครียดหนักมากสุขภาพตอนนี้ก็มีปัญหาไปเลยนะครับ
เนื่องจากปกติก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็เลยฝากผู้ใหญ่บ้านมาแจ้งสื่อว่า
ไม่ขอพบสื่อฮะ ขอพักผ่อน แล้วก็เคารพสิทธิ์ตรงนี้นะฮะ นะคะ
ก็ไปก็เพียงแค่ว่าเผื่อจะถามความเห็นคุณแม่เท่านั้นเอง
ใช่เพราะว่าคุณแม่ก็ให้ทีมข่าวของเราคุยอยู่หลายครั้งเหมือนกัน
ต้นก็ขอบคุณคุณแม่แหละแต่ว่าณตอนนี้คุณแม่บอกเครียดจริง
ทีนี้ค่ะคนที่น่าจะเครียดหนักก็คือเจ้าสาวผู้เสียหายที่บุรีรำค่ะ
ตอนนี้พอเสียท็อปเริ่มออกมาเคลื่อนไหวแล้ว
ทางเจ้าสาวจะว่ายังไงนะคะครับทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปนะคะ
เขาก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม
คาดว่าจะมีการดำเนินคดีกับเสียท็อป
แต่เบื้องต้นก็รอก่อนเพราะว่าตกลงกันแล้วไง
ว่าเก้าตุลาคมจะมีการนำเงินมาใช้หนี้
ตอนนี้ก็เลยรวบรวมข้อมูลเบื้องต้นจะไปแจ้งความที่กองปราบครับ
ยังไม่มีกำหนดว่าจะแจ้งความเมื่อไหร่ แต่เร็วนี้ค่ะ อืม
และที่เสียท็อปออกมาคุยกับสื่อออกมาคุยกับนักข่าวของเราทางไลน์เนี่ยค่ะ
บอกว่าก็บอกไปแล้วไงจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายงานแต่งทั้งหมดเนี่ย
เจ้าสาวก็บอกว่าก็รออยู่ไง ก็นี่ไงก็รออยู่ไง
เสียท็อปบอกในไลน์กับนักข่าวเราบอกจะรออะไร
แต่เจ้าสาวบอกรออยู่ไงรอให้ทำจริงอย่างที่พูดไงให้มาใช้หนี้สิ
เจ้าสาวบอกว่าเสียท็อปใช้คำพูดแบบนี้ตลอดเลยว่าจะรับผิดชอบจะจ่ายเองจะจ่ายเองทั้งหมดแต่ไม่เห็นเคยจ่าย
เจ้าสาวบอกไม่กลัวว่าจะถูกฟ้องกลับนะเพราะข้อมูลที่ออกสื่อเป็นความจริงทั้งหมด
ส่วนประเด็นที่ว่าเอ๊ะมีคนสงสัยว่าเสียท็อปกับแม่เนี่ยแม่ลูกคู่นี้เขารู้กันหรือเปล่า ครับ
เจ้าสาวก็บอกว่าอันนี้ขอไม่พูดอะไรแต่มีหลักฐานมายืนยันแล้วก็อยากให้ดูเองว่า
ถ้าแม่เขาให้เกียรติเราจริงจะเอาแชทที่คุยกับแม่ให้สื่อดูทำไม
ตอนเราสัมภาษณ์ก็ไม่เคยพาดพิงถึงแม่เขาแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนแฮ็กโทรศัพท์มือถือของเสียท็อปนะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับผู้เสียหายคนอื่นที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเสียท็อปด้วยนะคะ
นี่ค่ะติไปคุยกับในคมนามสมมุตินะคะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของโรงงานน้ำดื่มย่านเพชรเกษมอะค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้มาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าโดนเสียท็อปหลอกหลอกเอาเงินไปสองแสนกว่าบาท
เขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเสียท็อปไม่เคยติดต่อไปเลย
มีแค่น้องสาวที่อยู่ประเทศอังกฤษที่ได้คุย
ตอนนั้นก็คือโดนเสียท็อปหลอกจริงแล้วก็มีหลักฐานจริง
มาถึงณวันนี้สิ่งที่ขอก็คือ
คืนเงินมาเถอะถ้าคืนเงินก็จะไม่ติดใจเอาความอะไร
ข้อมูลต่างที่ให้ไปยืนยันว่าเป็นความจริงนะคะ
มีทั้งคลิปเสียงมีทั้งสลิปการโอนเงิน
ดังนั้นไม่กลัวว่าจะถูกฟ้องกลับ
เพราะข้อมูลที่ออกมาบอกเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นค่ะ

ก็จบถ้าคืนเงินผมก็จบ อืม

เขาก็บอกรับปากกับน้องว่าจะโอนคืนให้

เขาก็บอกว่าไม่กลัวโดนเสียท็อปฟ้องกลับเหมือนกัน

เอาเงินดอลลาร์ปลอมมาจำนำมาค่ะ
แล้วเธอเอาไปแลกที่จีนจนเธอโดนจับอะค่ะ
บอกว่าก็เสียหายหลายแสนบาทแหละ
คงเอาคืนมาไม่ได้เพราะผ่านมาสามปีแล้ว
ที่ออกมาช่วยแฉช่วยให้ข้อมูลเพราะเห็นใจเจ้าสาว
อยากจะช่วยเห็นใจที่ถูกหลอกให้แต่งงาน
ก็อยากจะฝากบอกไปถึงเสียท็อปด้วยนะว่า
ถ้าจะแถลงข่าวเนี่ยรีบเถอะ
รีบออกมาแถลงข่าวเถอะจะไปร่วมงานด้วย

โดยเฉพาะเพื่อนร่วมขบวนการเชื่อว่าเสียท็อปไม่กล้าแถลงข่าวแน่นอน

เพราะคู่กรณีมันเยอะจริงกลัวว่าจะไปร่วมฟังกันเยอะเลยไง
ก็พรุ่งนี้เก้าตุลาคมวันที่เจ้าสาวบอกไว้
เสียท็อปเนี่ยเคยบอกว่าเดี๋ยวเก้าตุลาคมเอาเงินมาให้หมดเลย
แม้ว่าในใบหย่าจะมีการเขียนรับรองยืนยันไว้ว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบ
แต่เพียงผู้เดียวก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าแหมในทางของเจ้าหนี้ทั้งหลาย
เขาจะรอแบบนั้นหรือเปล่า เราก็ตามหาเสียท็อปไม่เจอ ใช่

ก็ต้องมาทางเจ้าสาวก่อน เจ้าสาวก็ต้องทยอยผ่อนจ่ายไปก่อน
ทางพ่อของเจ้าสาวนะครับอ่าเจ้าสาวชาวบุรีรำเนี่ยนะอ่า
คุณพ่อบอกว่า ตั้งแต่เกิดเรื่องครอบครัวไม่เคยติดต่อในท็อปได้เลยนะ
แม่ของในท็อปก็ไม่เคยติดต่อแสดงความรับผิดชอบอะไร
ถึงตอนนี้ทางครอบครัวยังไม่ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์
เนื่องจากยังหวังว่าในท็อปจะแสดงความรับผิดชอบ
ตามที่เซ็นไว้ในใบหย่า โดยทั้งหมดนะความเสียหาย
แบ่งเป็นค่าจัดงานแต่งงานทั้งหมดสามล้านห้าแสนบาท
อันนี้พ่อบอกนะพ่อของเจ้าสาวบอกแล้วนะครับ
ตัวเลขชัดเจนยืนยันค่าจัดงานแต่งงานทั้งหมด สามล้านห้าแสนบาท
แล้วมีเช็คเงินสดที่เป็นสินสอดอีกหนึ่งล้านหกแสนบาท

หากเสียท็อปคืนค่าเสียหายทั้งหมดมาให้
ทางครอบครัวของเจ้าสาวบอกว่าก็ไม่ติดใจจะเอาเรื่อง
แต่หากไม่มาแสดงความรับผิดชอบ
ก็ต้องพึ่งกระบวนทางกฎหมาย
เพื่อจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกสาวและครอบครัว
พ่อของเจ้าสาวชาวบุรีรำบอกว่า

เพราะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนไปใช้หนี้
ที่สำคัญเป็นเรื่องที่ทางครอบครัวไม่ได้ก่อขึ้น
เรื่องที่เกิดทั้งหมดเพราะถูกเสียท็อปหลอก

เคลียร์เรียบร้อยแล้วบอกว่าจะขอคืนดีกับลูกสาว

แต่เรื่องคืนดีต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
จะไม่ยอมให้ เพราะ มันมีเรื่องอยู่อย่างนี้แล้วจะไม่เขา
จะไม่ยอมให้ คืนดีกันครับก็อยากจะฝากให้ ท็อป เห็นอกเห็นใจของพ่อของแม่และลูกสาว คือยังไงก็อย่า เอออย่าทิ้งอะไรให้มีเรื่องอะไรยาวป่านนั้น
เขามาจ่ายจริงก็ไม่เอา
ก็คือจบเลย ครับก็จบ
คือทางพ่อของเจ้าสาวบอกว่า
หลังจากที่เป็นข่าวขึ้นมาตอนนี้
มีทางอำเภอประโคนชัยที่บุรีรำ
กับสำนักงานศาลยุติธรรมจังหวัดบุรีรำ
ก็มาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นไว้แล้ว

ฝั่งลูกสาวเขาก็ไปขอความช่วยเหลือ
ไปขอคำปรึกษาจากทนายรณรงค์แก้วเพชร

ใช่ค่ะทนายบอกว่าตอนนี้ก็คือรออย่างเดียวนะ
รอว่าเสียท็อปจะนำเงินมาชดใช้หรือเปล่า

คือแม้จะอยู่ฮ่องกงแต่บอกว่าจะใช้เงินให้พรุ่งนี้ก็ไม่ได้

แต่ตัวเสียท็อปเองเนี่ยคือมันมีเรื่องตั้งนานแล้วแต่ไม่ปรากฏตัว
แต่พอออกไปต่างประเทศไปฮ่องกงแล้วเนี่ย
ทีนี้ทั้งคลิปทั้งข้อความคุยอะไรตอบโต้ชี้แจงทุกอย่างเยอะแยะไปหมดเลย
ก็ต้องรอดูว่าเขาจะกลับมาจริงหรือไม่

เต็มที่อยู่ได้ก็สามสิบวันไม่งั้นก็เข้าเมืองผิดกฎหมาย
ก็เป็นข้อหาเพิ่มไปอีกนะคะ